อูอาร์มนี่ทนไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เพราะตอนนี้กำลังถูก ขู่ เอาชีวิต เพราะเป็นคนที่เอาข้อมูลเอาเอกสารราชการทั้งหมด
นะครับ ออกมาเปิดเผยว่ามีการทุจริต นะครับใน หน่วยงาน
ส่วนใหญ่หรือ ส่วนใหญ่ก็คือ อาจจะถูกบังคับครับ
แล้วก็บางคนก็ต้องยอมด้วยความฝืนใจอะครับ มันไม่มีใครได้ไป
ไม่มีใครได้ไปเลย แล้วไม่มีใครได้เงินด้วย
ครับผมคือในส่วนนี้ครับในในฐานะที่ผมออกมาเป็นคนแรก
คือในสิ่งที่นายทหารประทวนทั้งหมดเขาฝากความหวังไว้ครับ
เท่าที่ได้คุยกัน ก็คือกระบวนการเกี่ยวกับเรื่องการร้องทุกข์ของทหารครับ
ที่มันน่าจะสมควรได้รับการเปลี่ยนแปลงได้แล้ว
ถ้าร้องเรียนตามลำดับชั้นเนี่ยมันทำได้ยากหรือทำไม่ได้เลย
ยิ่งร้องเรียนเท่าไหร่เราจะยิ่งโดนหนักมากขึ้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคดีนี้เรียนไม่แน่ใจจะใช้คำว่าคดีหรือเปล่า
แต่ว่ากรณีการร้องเรียนให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ น่าสนใจตรงที่
คือมันเข้ารักษณะที่ผู้น้อยตัดสินใจแล้วต้องตรวจสอบระบบ
แล้วก็เป็นอย่างที่เราอาจจะอาจจะจินตนาการได้ก็คือเข้าสู่ภาวะเดือดร้อนซะเองนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะท่านผู้ชมตามข่าวนี้นะคะ
ก็จะได้เห็นว่ามีการร้องให้มีการตรวจสอบการทุจริตเบี้ยเลี้ยงสังกัดอยู่
ในร่มของกรมสรรพวุธทหารบกนะคะมาหลายปีแล้วนะคะจนกระทั่งล่าสุด
ถ้าคุณผู้ชมอ่านข่าวก็จะเข้าจะจำชื่อได้ว่าคือหมู่อาร์มนะคะซึ่งอดีตเนี่ยเคยสังกัดอยู่นะคะ
ก็ทิ้งทุกอย่างแล้วเอาพูดง่ายคือทิ้งทุกอย่างแล้วจริงนะคะ
คือทิ้งอาชีพทิ้งอนาคตคือทิ้งทุกอย่างแล้ว
แล้วก็ลองออกมาเสี่ยงดูว่าถ้าเขาออกมาเอาเอกสารหลักฐานต่าง
ร้องเรียนตามกลไกต่างในสังคมไทยเนี่ยนะคะ
จะสามารถมีการตรวจสอบได้จริงหรือไม่
เราไม่ได้กำลังบอกว่าสิ่งที่หมู่อาร์มพูดถูกต้องทุกอย่างนะคะ
แต่เรากำลังบอกว่าเขาอยู่ในภาวะที่เมื่อออกมาร้องเรียนแล้ว
กลับกลายเป็นว่าผู้ที่ร้องเรียนให้มีการตรวจสอบทุจริตนั้น
อยู่ในภาวะตกที่นั่งลำบากซะเอง
ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วเรื่องที่หมู่อาร์มออกมาร้อง
สมมุติถ้าผิดจริงตามเอกสารที่เขายัน
แล้วสิ่งที่เขาพูดเป็นจริงเขาโดนด้วยนะคะ เพราะว่ามีชื่อเขาอยู่ในนั้นค่ะ เหตุการณ์เนี่ยนะคะมีการร้องเรียนกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบ ใช้พูดกับนายอะค่ะ พูดกับนายว่าเอ๊ะเอกสารแบบนี้
ผมไปอยู่นะคะแต่นี้มันก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งที่ฉันไล่เรียงนิดเดียวนะคะ
คือมีการไปร้องเรียนอย่างเป็นทางการ

ก็คือหกศูนย์เนี่ยคือพูดกับนายตัวเองนะคะ
ปีหกสองค่ะเดือนกันยายนไปร้องที่ผู้ตรวจการนะคะ
แล้วก็มีการไปร้องเมื่อยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ปีหกสามนะคะ
คนที่รับเรื่องไว้คือพลตรีบุรินทองประภัย
แล้วก็พันเอกวินไทยสุวารีนะคะ
มีการไปร้องผ่านทางสายโทรศัพท์
ซึ่งทบเปิดให้นะคะทบเปิดให้
ก็โทรไปร้องเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมนะคะ
แล้วก็ไปร้องปปชวันที่สิบเจ็ดมีนาคม
ในขณะเดียวกันวันนั้นที่ร้องปปชก็ร้องทางสายของทบอีกนะคะ
วันรุ่งขึ้นรู้ตัวว่าจะโดนแน่แล้วนะคะ
ก็เลยหนีออกจากต้นสังกัดของตัวเองคือวันที่สิบแปดมีนาคม
แล้วจากนั้นก็โทรกลับไปร้องเรียนในวันถัดมาคือวันที่สิบเก้ามีนาคมค่ะ
แล้วก็ทิ้งช่วงมาเป็นวันที่ สิบสี่ เมษายนที่มีการร้องเรียนผ่านสายโทรศัพท์อีกครั้งนะคะ
อันนี้คือคร่าว ยังไม่รวมว่าเมื่อตกที่นั่งลำบากก็ไปที่กลไกของสภา
มีกรรมาธิการอยู่สามชุดนะคะที่มีการพูดถึงในข่าวคือกรรมาธิการทหาร
กรรมธิการปปชก็คือปราบทุจริตนะคะ
แล้วก็กรรมธิการยุติธรรมสิทธิมนุษยชนนะคะ
มีสองกรรมธิการที่รับเอาไว้คือกรรมธิการปราบทุจริตกับกรรมธิการยุติธรรม
กรรมธิการทหารไม่ได้มีข่าวว่ารับเรื่องเอาไว้
วันนี้ในรายการของเรานะคะมีสองท่านด้วยกัน

เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอรัปชัน
และท่านที่สองหมู่อาร์มนะคะสิบเอกนรงชัยอินทรกวี
ทหารสังกัดศูนย์ซ่อมสร้างสิ่งอุปกรณ์สายสัมภวุฒิ
กรมสัมภวุฒิทหารบกสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

ที่ต้องใช้เวลาตอนแรกไล่เรียงเพราะว่ามันข้อมูลมันเยอะเหมือนกัน
คือเส้นทางการร้องเรียนเยอะเหมือนกันนะคะ
และแม้กระทั่งหมู่อาร์มเขียนก็คือว่า
ตอนนี้ท่านนี้อยู่ในความดูแลของคุณวีระสมความคิด

คุณวิระไปดูแลเขา ทหารต้องมาดูแลประชาชนต้องดูแลทหาร
คุณวิรัตดูแลเขาใน ดูแลเขาในฐานะอะไรคะแล้วแล้วเอาอะไรไปดูแลเขาคะ
ก็คือแล้วจะให้เขาไปถูกจับไปฆ่าเหรอ

ทหารยศในพล ที่อาจจะต้องติดคุก
ถูกไล่ออกจากราชการ

แล้วต้องติดคุกอาจจะต้องติดคุกตลอดชีวิตเนี่ย
เขาจะปล่อยให้หมู่อาร์มลอยนวลเหรอ
เอานี่ถามกันตรงเลย

แล้วคุณวีระปลอดภัยกว่าเขาอยู่เองกับคนอื่นตรงไหนคะ

ก็เสียงด้วยกันทั้งคู่เป็นไรอะ

ก็จะใช้กลไกอย่างที่คุณวีระก็มักจะใช้ในการตรวจสอบนั่นแหละ

จริงกลไกรัฐเนี่ยเขาพยายามแล้วนะ
ที่ที่ฉัน ไล่เรียงมาเนี่ย ตามนั้นใช่ ไหม เยอะนะ ที่จริงเนี่ยถ้า ถ้า เผื่อ
ถ้าเผื่อผู้บังคับบัญชาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะผบทบ.
ถ้าพบทบออกหน้านิดเดียว
ตั้งแต่ที่หมู่อาไปร้องเนี่ยนะครับอย่างเป็นทางการเนี่ยยี่สิบสี่กุมภานะครับ
พบทบออกหน้าบอกว่าให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย
ไม่ใช่ให้ความเป็นธรรมกับหมู่อาร์มคนเดียวนะ
ก็ให้ความเป็นธรรมกับผู้ถูกกล่าวหาด้วยหมายถึงว่า
รับรู้แล้ว ห้ามใครมายุ่ง
แล้วก็ย้ายหมู่อาร์มออกจากหน่วยนี้ก่อน
แล้วก็รีบทำการตรวจสอบผมว่าแค่นี้หมู่อาร์มก็ปลอดภัยแล้ว
คือเรื่องของเรื่องที่หมู่อาร์มค่อนข้างจะเน้นมาก
ก็คือว่าตัวเองเป็นคนร้องเรียนให้มีการตรวจสอบ
ต้องสงสัยว่ามีการทุจริตแต่ทำไมตัวเองตกอยู่ในอันตราย
และไม่มีหน่วยงานไหนหรือใครหรือกลไกใดในการให้ความปลอดภัยได้เลย

แล้วก็มาเรียนแหมพูดกึ่งมันเป็นตลกร้ายนะคะเป็นเป็นทหารแต่ว่ามาขอให้ภาคประชาชนเนี่ย
ช่วยกันหน่อยเพราะไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เราอันตรายแค่ไหน
เอาจริงที่บอกว่าอันตรายนี่เอาที่เรารู้สึกอะค่ะ
คือเรารู้สึกว่ามันอันตรายแค่ไหนตอนนี้
เอาที่รู้สึกหรือเอาความจริงครับ

ถ้าเอาแค่รู้สึกเนี่ยผมรู้สึกว่า มันก็อันตรายอยู่ในระดับที่เรายังพอที่จะหลบ หลบได้
ยังพอหลบไปทางนั้นหลบไปทางนี้แบบยังมาออกรายการได้ยังเอาความจริงไปให้ประชาชนได้รับทราบได้

แต่ถ้าอีกแบบนึงเนี่ยกรณีเคสการข่มขู่ขู่ฆ่าเนี่ยมันมีจริง
แต่เพียงแต่ว่าเขาตัดคลิปออกไป
แล้วมันก็มีการจริงว่ามีคนตามผมจริง
ไม่ว่าจะไปทางไหนก็แล้วแต่จะมีคนสังเกตการณ์อยู่ตลอดเวลาว่าเอ้ย
ตรงนี้ใช่ไหมใช่มันไหมไปไหนคือต้องพรางตัวอย่างดีอะครับ
อันนี้พรางตัวแบบ ต้องต้องหลบจริงๆอะครับ
คือมันจะมีคลิปวิดีโออยู่ตัวหนึ่งนะคะ

ระหว่างตอนนั้นเนี่ยว่ามีการมีการอัดคลิปเอาไว้

คือคลิปวันนั้นเป็นคลิปที่

ขอคำมาในเรื่องการร้องเรียนทำให้หน่วยเสียชื่อเสียง

จะต้องกดก่อนที่ผมจะเข้าห้องไป
ซึ่งณเวลานั้นจะมีทูบเทียนแพรมีพานด้วยครับ

แล้วมันก็หายไปท่อนนี้ก็หายไป อืม
พอหลังจากนั้นมาก็มีการอบรมนู่นนี่นั่น

ผมไม่ได้รับความเป็นธรรมจากผู้บังคับบัญชาครับ
ก็เอาเอกสารให้ท่านผู้บัญชาการดู
เขาบอกว่าก็เลยกลายเป็นคลิปต่อมาว่า
ถ้ามึงคิดว่ามึงไม่ได้ความเป็นธรรมนั่นไงครับ

ถ้าไม่รับความเป็นธรรมก็ร้องมาตามลำดับชั้น
แต่ร้องไปแล้ว ผู้ร้องเองจะเดือดร้อนครับ
แล้วคลิปที่บอกว่าให้ผมไปยุติเรื่องร้องเรียน
ในวันที่สิบหกเนี่ยไปเคลียร์เรื่องให้จบ
พอผู้บังคับบัญชาไม่สบายใจ ก็หายไป
คลิปที่บอกว่าเออเคยขังคนมาแล้วหนึ่งคน
ปัจจุบันมันตายไปแล้ว กูไม่อยากให้มึงเป็นคนที่สอง
คิดอย่างนั้นถ้าผมเป็นผมหรือเป็นประชาชน
เขาจะคิดยังไงครับแล้วมันหายไปไหน
การจะกดปิดคลิปนั้นได้ก็คือจะต้องให้ผมเดินออกมา
จากห้องก่อน มันถึงจะปิดคลิปนั้นได้ ผมไม่เชื่อว่า
มีคลิปอยู่แค่นั้นครับ ถ้าเรานับตั้งแต่วันที่สิบ
มีนาคมก่อนนะคะที่ฉันนับตั้งแต่วันที่สิบแปดมีนาคม
ตัดสินใจคือสุดท้ายคือคือมันเรียกว่าทิ้ง
อนาคตเลยก็ได้ถูกไหมมันก็คือทิ้งอาชีพทิ้ง วันที่จะขังเขา
อ่า ก็คือหนีแล้วซึ่งซึ่งตอนนี้สิ่ง วันที่สิบแปด
เดี๋ยวต้องขึ้นศาลเนี่ยนะคะ คือวันที่
ตอนที่หนีมาคือตอนนั้นมันรู้สึกมากขนาดไหน
แน่ใจมากขนาดไหนว่าเราเราอยู่ไม่ได้แล้ว
อันตรายแล้วคืออะไรที่ทำให้ทิ้งทุกอย่าง

มันเป็นคำพูดของท่านผู้บัญชาการศูนย์ตามที่มีในคลิปแหละครับ

แต่ในคลิปถูกตัดออกไปผมย้ำว่าคลิปถูกตัด

น่าจะเป็นขบวนการดิสเครดิตผมมากกว่า
แล้วมีคำพูดข่มขู่ผมมาในเชิงข่มขู่แล้ว
ว่าผมอาจจะตายในห้องขังเป็นคนที่สอง
แล้วเมื่อเกิดเกิดเหตุการณ์วันที่สิบสามมีนานะครับ
แล้วเมื่อเมื่อสิบแปดมีนาเนี่ยจะสั่งขังผมเนี่ย
ผมคิดว่ามันก็คงจะเป็นตามที่เขาพูดแล้วล่ะครับ

เพราะเดิมทีแล้วจะขังผมในวันที่สิบหก
แต่ด้วยความที่ว่าไปขอขมาแล้วต้องการให้จบ
ก็เลยให้ผมไปยุติเรื่องร้องเรียน
โดยให้โอกาสผมวันที่สิบหกนั้นแหละไปยุติเรื่อง

โทรไปทางผู้ตรวจการแผ่นดินว่าผมจะยุติเรื่อง
ขอยุติเรื่องเขาบอกทำได้ตลอดทำได้ทุกเมื่อ
แต่กลับกลายเป็นว่าวันที่สิบเจ็ดผมกลับไปหน่วยปุ๊บ
มีคำสั่งขังผมมาว่าผบไม่ยอม
ที่ไม่ยอมเนี่ยไม่ยอมเพราะอะไรรู้ไหมครับ
อันนี้ผมพูดแบบลูกผู้ชาย พูดแบบความจริง
ทางนั้นเขาจะยอมรับหรือไม่ยอมรับ แล้วแต่ครับ
คือผมได้ข้อความทางไลน์ที่หัวหน้าแผนกธุรการให้ผมดู
มันคือข้อความที่ผมไปร้องเรียนไว้ที่สายด่วนสายตรงทบครับ
และเขาส่งต่อกันเข้ามา เพื่อให้หน่วยตรวจสอบกันเอง
เวลาที่พูดว่าคนจะสั่งขังผอบอเนี่ยหมายถึงใครคะ?
ได้ทั้งหมดมันเชื่อมโยงทั้งหมดมันระบุคนได้มาระบุจำนวนเงินได้มันเห็นชัดชัด
เฉพาะตัวอย่างนะ อันนี้นะครับ การ ทำโครงการเดินทางไปราชการชั่วคราวเนี่ย
คุณดูนะอันนี้เดือนเมษานะ อันนี้เนี่ยเดือนเมษา
และนี่เดือนมิถุนานี่ปีหกสิบนะ นะครับ ลอกกันเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างเลย ค่ะ
ต่างเฉพาะวันที่กับเลขหนังสือ เอาดูนะ เห็นไหม ห่างกันสามเดือนนะ ค่ะ
ไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับทุกอย่างเหมือนกันหมด นะ
แม้แต่จำนวนรถ นะ รถทะเบียนอะไร นะ
จำนวนเงินคุณดูอันนี้เดือนเมษาอันนี้มิถุนา นะครับ ค่ะ
เปรียบเทียบดู นะ รถทะเบียนอะไรเหมือนกันหมดที่ผมไฮไลท์
ดูตรงเฉพาะที่ผมไฮไลท์อะนะ เห็นไหม นะ
เปลี่ยนเฉพาะเลขทุกอย่างเหมือนกันหมด จำนวนเงินมีการเบิกน้ำมันด้วยนะ
ทะเบียนรถเหมือนกันหมด นะ
ดูจำนวนคนที่ไป เหมือนกันทุกอย่าง นะ
เหมือนกันทุกอย่างเลยครับ เอกสารที่คุณวีระชี้แจงเนี่ยนะคะ
มันห่างกันสามเดือน แล้วก็ทุก แล้วคำถามคือ สามเดือน แต่เหมือนกันหมด
แล้วมันเหมือนกันไม่ได้เหรอคะก็คือก็มีโครงการเดือนนี้แล้ว
แล้วก็มีโครงการเดือนนี้อีกสามเดือนให้หลังไม่ได้เหรอผิดเหรอคะ?
มันเป็นไปไม่ได้และที่สำคัญก็คือว่าเนี่ย
คุณดูนะลำดับที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยหมู่อาร์มเนี่ย เอาเรานี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาไม่ได้ไป แล้วเขาถูกเขาถูกบังคับให้ลงชื่อเบิกเบี้ยเลี้ยง
นี่คือลงชื่อเบิกเบี้ยเลี้ยงตัวเขาเนี่ยยืนยันว่าเขาไม่ได้ไป
และไอ้โครงการนี้มันทำได้อย่างไร ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ เข้าใจยัง
คือข้อแรกนะคะเอกสารเหมือนกันห่างกันสามเดือนนะคะข้อที่สองคือ
มีชื่อของหมู่อาร์มในนั้นซึ่งตัวเองยืนยันว่าไม่ได้ไป ครับ
แล้วคนอื่นไปไหมคะ คนอื่นก็ไม่ได้ไป ไม่มีใครได้ไป
มันเป็นโครงการ มีจริงไหมอะโครงการมีจริงไหม โครงการมันไม่ได้มีจริง
ไม่ได้ไปจริงแต่มันมีเอกสารทำจริงเอามาหลอก หลอกเพื่อเบิกเงิน
อ่า พอเบิกเงินเสร็จแล้วเรียนถามหน่อย เข้าใจหรือยัง
ไหนก็ถามมาถึงจุดนี้แล้วพอเบิกเงินมาเสร็จแล้ว
เข้ากระเป๋าใครบ้างเข้ากระเป๋าคนเดียวหรือเข้ากระเป๋าทุกคนที่มีชื่อ
หรือเข้ากระเป๋าทุกคนที่มีชื่อแต่มีหักหัวคิวไปเข้ากระเป๋าคนคนเดียว
บางส่วนยังไงมันเป็นยังไง ผมว่าในส่วนของการเดินทางไปราชการนะครับ
น่าจะเข้ากระเป๋าเต็มที่ไม่น่าจะเกินสองคนครับคือหัว กับรองแต่อืม อืม
ส่วนที่เหลือเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ย ไม่มีใครได้เข้ากระเป๋าเลยสักคนครับ
ฉันเห็นบางส่วนนะคะลักษณะของโครงการมีทั้งพูดถึงว่าไม่ได้เกิดขึ้น
นะคะแล้วก็มีผู้ส่วนใหญ่มันจะเป็นลักษณะที่ทำขึ้นมาแล้วไม่ได้เกิดขึ้น
ทีนี้มันมีลักษณะแบบอื่นบ้างไหมเช่น แพงเกินจริงอ่าหรือว่า กินหัวคิว
คือมันมีลักษณะอื่นบ้างไหมคะที่เราจะออกมาให้ตรวจสอบทุจริตเนี่ยค่ะ
คือถ้าเคสนี้สำเร็จมันจะมีเคสต่อๆไปเรื่อยๆครับมันมีครับผมยืนยันว่ามี
อะงั้นที่ฉันถามใหม่ทิ้งท้ายช่วงแรก คือถ้าเราดูเฉพาะที่มันเปิดมาในข่าวนะคะ
มันจะมีตัวเลขรวมแล้วมันอยู่ที่เราหลักหมื่นเหยียบแสนเองนะ
นี่ฉันไม่หมายถึงว่ามันทุจริตได้มากหรือน้อยไม่ใช่นะ แต่จะบอกว่าคือที่มีเอกสารจริงๆทั้งหมดให้ตรวจสอบเนี่ย ครับผม
มันมากกว่าหลักหมื่นที่เห็นในข่าวไหมคะ
มากกว่าครับ เงินที่มีในในเอกสารเนี่ยยังไม่ครบนะครับ
เอกสารเนี่ยเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้น อย่างงบยาเสพติดเบิกไปเนี่ยมีทั้งสองโครงการ
สองโครงการโครงการละห้าหมื่นบ้างโครงการละสามหมื่นบ้าง
แต่สิ่งที่ผมเอาออกมามันแค่สองหมื่นเองอะ แต่มันยังมีอีกชุดหนึ่งที่อยู่ที่หน่วยอืม
ซึ่งรายชื่อพวกนั้นก็จะมีลักษณะทำนองเดียวกันกับพวกนี้แหละครับ
คือที่หมู่อาร์มออกมาเนี่ยนะคะคือเราต้องการให้มีการตรวจสอบทุจริตที่
ที่เฉพาะมีเราอยู่ในโครงการเหล่านั้นหรือ เราให้ตรวจสอบทุกโครงการ
ซึ่งแม้ไม่มีชื่อเราแต่เรารู้ว่ามันมีการทุจริต
ผมต้องการให้ตรวจสอบทุกโครงการครับ เพราะนั่นคือการกดขี่ข่มเหงผู้ใต้บังคับบัญชาครับ
โดยที่ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยเขาไม่ได้ยินยอม
คือเวลาลักษณะของการเซ็นรับเนี่ยมันต้องเซ็นรับเป็นรายบุคคลที่ฉันเข้าใจถูกหรือเปล่าคะ

คือว่ามันระบุใครบ้างคือเบี้ยเลี้ยงที่ได้มันจะต้องเป็นใครก็เป็นตามนั้น

เข้ากระเป๋าจริงมันเป็นอีกแบบนึงมันไม่ใช่กระเป๋าทุกคนที่เซ็น

นิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวมาช่วงที่สองคือณตอนนี้นะคะถ้าเราเชื่อที่หมู่อาร์มบอกทั้งหมด
แต่มันก็ต้องไปสู้กันเวลาขึ้นศาลเนี่ยเขาก็ต้องสู้ใน
ว่าเขาไม่มีเจตนาเขาถูกบังคับ ผู้บังคับบัญชาบังคับ ค่ะ ค่ะ
เอาตรงนี้ก่อนดีกว่าไหมนี่ สองโครงการเนี่ยหมู่อาร์มเป็นคนพิมพ์เอง
เพราะเขาเป็นเสมียนเนี่ยเขาจะยืนยันได้เลย
อันนี้เหมือนกันอีกใช่ไหมคะ คือเป็นสองเอกสาร ที่เหมือนกัน ไม่ใช่อันนี้เป็นโครงการเออ สองเอกสารใช
ที่เหมือนกัน เนี่ยตัวเขาเป็นคนพิมพ์เองแล้วเขาก็รู้อยู่มันไม่มีโครงการนี้ทำ
มันไม่มีการอบรมจริงตัวเขาเนี่ยเป็นคนทำเอกสารเองเนี่ย อย่าง นี้จะอย่างเงี้ยจะจะว่ายังไงคือเหมือนแบบ เมื่อกี้เลย
คือเหมือนแบบเมื่อกี้เลยคือสองโครงการซึ่งไม่มีอยู่จริง
แล้วสองโครงการนี้มีเอกสารที่ออกมาซึ่งเหมือนกันเป๊ะอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คือผมจะบอกเลยครับ ว่าแต่เอาชื่อเข้าไป
ผมจะบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าตำแหน่งผมคือเสมียนงบประมาณครับ
แผนกโครงการและงบประมาณ ทุกอย่างที่จะมีการเบิกเงินภายในศูนย์ซ่อมสร้างสิ่งอุปกรณ์สายสัมภวุฒินั้น อืม
จะต้องผ่านแผนกโครงการและงบประมาณทั้งหมด
ซึ่งผมเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำอยู่ตรงนั้น
แม้แต่กระทั่งคำสั่งเดินทางไปราชการ
ผมก็ต้องลงทะเบียนคุมเพื่อเบิกงบประมาณ

ผมจะรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับการเงินของหน่วย

คุณผู้ชมคะก่อนที่จะหมดเวลาของรายการอีกสองช่วงเนี่ยนะคะ
เราจะพยายามโทรหาโฆษกองทัพบกนะคะพันเอกวินไทยสุวารี
เราได้โทรศัพท์ติดต่อท่านไปก่อนล่วงหน้า
แต่ว่าแต่ว่าโฆษกไม่ได้รับปาก
นะคะเพราะว่าก็มีภารกิจในช่วงเวลาสดของรายการ

ว่าเราได้โทรศัพท์หาทางเลขาปปช.
เลขาปปชบอกว่ายังไม่ได้รับเรื่องร้องเรียน
แล้วก็ขอให้มีการไปตรวจสอบก่อนนะคะ
สองค่ะก็ได้ติดต่อทางเจ้ากรมสัมภวุฒิทหารบกนะคะ
ตอนแรกท่านไม่รับสายแต่ว่าท่านได้พอดีเลยค่ะ

ซึ่งท่านก็บอกว่าท่านขอไม่ให้สัมภาษณ
เพราะว่าไม่ได้มีการตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบแล้วนะคะ
ขอให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการในการตรวจสอบแล้วก็ชี้แจง
แล้วก็นอกเหนือจากนี้ค่ะก่อนที่เราจะได้ได้รับสายโทรกลับของเจ้ากรมเนี่ยนะคะ
เราได้คุยกับทางผู้ประสานงานกรมสรรพวุฒิทบนะคะ

ให้กับทางสำนักเลขาของทบแล้วนะคะ
แล้วก็ให้เป็นหน้าที่ของโฆษกทบในการให้ข่าวเรื่องนี้
ซึ่งในสองช่วงนี้เดี๋ยวเราจะค่อยโทรหาทางพันเอกวินไทยนะคะ
ท่านไม่ได้รับปากนะคะคือเพราะฉะนั้นท่านไม่ได้ผิดนัดนะคะ
แต่เราจะพยายามโทรหาว่าพอจะได้จังหวะกันหรือเปล่า
กลับมาเรื่องของตัวเอกสารที่คุณวีระก่อนคือถามแบบนี้นะคะ
คือพอมันเห็นในข่าวอย่างที่หมู่อาร์มบอกนะคะคือมันคงมีมากกว่านี้
ถ้าเราเชื่อหมู่อามแล้วมันคงสะสมจำนวนเงินมากกว่านี้
แต่อย่างที่บอกคือบาทเดียวถ้าทุจริตก็คือทุจริตนะคะ
แต่ประเด็นคือว่าอันนี้เอกสารที่มีอยู่ณตอนนี้
ที่เหลือที่กล่าวหาเขาในลักษณะอื่นอย่างนั้นอย่างนี้
อาจจะมีรายชื่อคนจำนวนมากกว่าที่อยู่ในเอกสารซึ่งอยู่ในมือแล้ว
ไม่หายไปหมดแล้วเหรอคะถ้ามีจริงตอนนี้ค่ะ
มันก็คงจะพยายามทำลายกันอยู่ตอนนี้นะที่เขาถ่วงเวลากันเนี่ยนะครับ
ผมเชื่อว่า ทำไมใช้คำว่าถ่วงเวลา

ก็ตั้งนานแล้วเขาไปร้องตั้งนานแล้วอะนะ
แล้วก็เท่าที่เรารู้ นะภายในก็อย่างที่หมู่อาร์มนี่เขาเขาเขาก็มีสายของเขาอยู่เพื่อนๆเขาอยู่นะ
ส่งข้อมูลให้เขาอยู่ทุกวันเนี่ยว่าทางโน้นเคลื่อนไหวกันยังไงนะ
มีการทำหลักฐานเท็จมีการไปถ่ายรูปนะ
เพื่อที่จะเอาไปหลอกสตงว่ามีการทำโครงการอบรมยาเสพติดนะ
พยายามทำลายเอกสารอะไรต่างๆคือจริงๆนี่ผมไม่อยากชี้ช่องอะพูดง่ายเดี๋ยวถ้าผมพูดมากเดี๋ยวเขาจะรู้เลยว่า
งั้นไม่ต้องบอกหมดเอาไว้ใช้ของจริงดีกว่าค่ะ
แต่ทีนี้ที่เรียนถามคือข้อกังวลคือว่าถ้าสมมติเอกสารมันเกิดขึ้นเอา
ถ้านับตามที่เราเชื่อหมู่อาร์มคือสมมุติเกิดขึ้นประมาณปีหกศูนย์
คือป่านี้เราคุยกันหกสามแล้วมันมีข่าวมาตั้งหลายสัปดาห์แล้ว
เอาเถอะ ถ้าเขาจะทำลายอันอื่นแต่อันที่ผมอยู่ในมือผมเนี่ยนะซึ่งทั้งหมดเนี่ย
หมู่อาร์มกับผมเนี่ยนะไปพบตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภา นะ
แค่นี้มันก็ติดคุกแล้วนะ
ถ้าเผื่อไอ้ที่อื่นมันจะทำลายก็เรื่องของมัน

เพราะอันนี้ก็ร้องมาหลายเรื่องนะคะใหญ่ทั้งนั้น

คือจริงแล้วในความรู้ของมูอามนะคะในฐานะที่เป็นทหารทำเรื่องงบ
ผ่านมือทุกชิ้นนี่ก็ เก็บไว้เยอะเหมือนกันนะคะก็
ก็คืออ๋องั้นเดี๋ยวหมู่อาร์มเดี๋ยวขอแวบเดียว
เดี๋ยวขอไปที่ทางโฆษกก่อนนะคะได้สายท่านตอนนี้เดี๋ยวไม่ได้สายนะคะ
เราคุยกับโฆษกองทัพบกนะคะพันเอกวินไทยสุวารี
โฆษกสวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะเอ่อโฆษกคะเอาอย่างนี้นะคะที่ฉันเห็นตามข่าวเนี่ย
โฆษกเป็นหนึ่งในสองท่านที่เคยได้รับเอกสารร้องเรียนของหมู่อาร์มด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ ค่ะประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ พอพอจะนึกออกใช่ไหมคะ ครับผม
ครับครับแต่ผมไม่ได้ดูเนื้อหาภายในนะเพราะว่าทางทางฝ่ายกฎหมายเนี่ย
ทางคณะกรรมการที่ ตรวจสอบเนี่ยเป็นคนเป็นคนรับไป
อ่าค่ะนี่ดิฉันจะถามเอาอย่างนี้นะคะท่าน
คือในรายละเอียดแม้ว่าทางโฆษกไม่ได้ไม่ได้ดูเนี่ยนะคะ
แต่คำถามคือว่าอย่างวันนั้นเนี่ยที่โคศก
แล้วก็ตามตามข่าวเนี่ยมีชื่อของพลตรีบุรินมารับด้วยเนี่ย
ขั้นตอนหลังจากรับไปแล้วเนี่ยเป็นงานของใคร
แล้วส่งต่องานกันแบบไหนคะท่าน

ไม่ทราบว่าจริงหนังสือเรื่องนั้นเนี่ยต้อง
ต้องถามผู้ร้องว่าเป็นประเด็นไหน
เพราะว่าตรวจปกติแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการ
ของกองทัพบกอยู่แล้วครับครับผมซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้ว่า
ตอนนั้นเหมือนกับเป็นเรื่องเรื่องที่ว่าทุจริตใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ค่ะ ถ้าเรื่อง ทุจริตเนี่ยขณะนี้
เข้าสู่กระบวนการไปแล้วนี่ฮะน่าจะมีข้อสรุปไปแล้วนี่

เวลาเข้าสู่กระบวนการหมายถึงส่วนกลางเป็นคนทำ
แล้วสรุปแล้วจบหรือว่าส่วนกลางส่งเรื่องกลับมา
ต้นสังกัดตรวจสอบกันเองคะ

แสดงว่าแสดงว่านะคะถ้าสมมุติเขาไปร้องที่สำนักเลขาของทบเลย
จะไม่มีทางที่ต้นสังกัดของผู้ร้อง
จะรู้เรื่องนี้ว่าเขาไปร้องเหรอคะ?

จริงแล้วการร้องเนี่ยก็มีหลายรูปแบบ
นะครับไม่ใช่ว่ามีกรณีนี้กรณีเดียว

ค่ะตอนนั้นก็เป็นเรื่องการร้องเหมือนกัน
มีทั้งทุจริตมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับการ

ตรงนู้นก็มีมีหกร้อยกว่าเรื่อง

มาร้องให้ตรวจสอบหน่วยท่านว่ามันมีทุจริตแบบนี้ไม่ได้ส่งกลับต้นสังกัดถูกไหมคะโดยหลักการนะคะ
ต้องดูเป็นกรณีนะผมว่าถ้าสมมุติว่าเรื่องร้องนั้นมันเกี่ยวข้องเนี่ย
ก็จะส่งไปเพราะอย่างน้อยเนี่ยต้องให้ทางหน่วยนะชี้แจงมาว่า
ลองชี้แจงข้อเท็จจริงมาแต่ว่าคณะกรรมการเนี่ยเขาก็ไม่ได้เชื่อเสมอไป
เขาก็ต้องมีกระบวนการในการจะตรวจสอบเขาก็ดูว่าหน่วยบูแบบนี้
หรือบางครั้งเนี่ยถ้าข้อมูลมันเพียงพอเนี่ยอย่างบางกรณีเนี่ย
ผมไม่รู้ว่าอย่างกรณีของหมู่อาร์มเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ถามหน่วยเลยก็ได้
อาจจะพิจารณาเลยเพราะล่าสุดเท่าที่ผมได้ข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการเนี่ย
ค่ะอ่าน่าจะสรุปว่าเหมือนเหมือนมีมูลอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ต้องส่งปปชแน่เรื่องนี้ครับ ทีนี้ แบบแบบที่สองค่ะโฆษก
ที่สองคือว่าในกรณีสายตรงของทบค่ะพอสายตรง
ทางสายโทรศัพท์นะคะพอรับเรื่องร้องเรียนเสร็จแล้วเนี่ย
สายตรงให้ส่วนกลางตรวจสอบเสร็จเลยหรือสายตรง ส่งเรื่องกับต้นสังกัดให้ตรวจสอบกันเองเหมือนกันคะ ถ้าระบบถ้า
ถ้าระบบสายตรงรู้สึกจะไม่น่าใช่นะฮะน่าจะใช้วิธีการตรวจสอบในทางลับเป็นหลัก
ผมเองในอยู่ในส่วนงานโฆษกผมก็จะไม่ทราบเรื่องเลยว่าว่ามีเรื่องราวประเด็นอะไรบ้าง
จะเห็นอีกทีก็ตอนส่วนใหญ่จะเป็นตอนแบบมีบทลงโทษแล้วอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับกำลังพลที่ที่กระทำหรือว่า
หรือก็เป็นเป็นเรื่องไปอีกในระบบหนึ่งผมผมในระบบสายตรงเนี่ยจะเป็นระบบพิเศษนิดนึงซึ่ง
ท่านผู้จัดการทหารบกท่านท่านดำริขึ้นมาเองครับผม
จะไม่เหมือนกับกระบวนการร้องทั่วไป แต่อย่างกรณีของของทุจริตของสัมภวุฒิเนี่ย
คณะกรรมการที่ดำเนินการเนี่ยเขาก็เขาก็ดำเนินการไปแล้ว
ไม่แน่ใจในสองประเด็นว่าเป็นเฉพาะเป็นเป็นเพราะหนังสือฉบับนั้นนะที่ว่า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

ผมว่าดำเนินการช่องทางนั้นเลย

กฎกติกาแล้วก็กฎหมายแล้วก็ระเบียบอยู่แล้ว

เรียนถามเป็นความรู้นะคะว่าถ้าผู้ร้องเนี่ย

แล้วสมมุตินะคะว่าสิ่งที่ตัวเองร้องเรียนให้มีการตรวจสอบ

ซึ่งฉันไม่แน่ใจว่าถึงระดับไหนบ้างนะคะ
คำถามคือว่าในขั้นตอนของการที่ผู้
ผู้น้อยกว่าเนี่ยจะจะร้องเรียนเนี่ย
คือจะไม่ได้มีขั้นตอนไหนเลยที่จะคุ้มครองเขา

ว่าจะไม่ถูกข่มขู่คุกคาม

อย่างยกตัวอย่างหกร้อยเรื่องที่ตรงไปที่สายตรงพบทบเนี่ย
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้น้อยร้องทั้งหมดเลยครับ ไม่ ค่ะ

ไม่ใช่รายนี้รายเดียวนะที่เป็นผู้น้อยร้องครับ
ว่าเรื่องของการร้องเนี่ย
น่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างไม่ไม่ได้ไม่ได้ผิดธรรมชาติอะไรนะครับ ค่ะ

แต่เดี๋ยวนี้ตอนนี้ผมยังมองไม่ออกว่า

จะต้องคือการร้องก็เป็นเรื่องปกติ

เนี่ยผู้น้อยเขาร้องเราถ้าเราอยู่ในฐานะผู้บังคับบัญชาใช่ไหม
เราก็ถือว่าปกติทุกคนต้องมีสิทธิ์ที่จะร้อง
ขอให้มันอยู่ในขั้นตอนแล้วกันนะครับแล้วการร้องนั้นมันต้องเป็นเป็นมีมีข้อเท็จจริงมีอะไรต่างเท่านั้นเองนะครับไม่
ไม่ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ที่ไม่งั้นทั้งหกร้อยคนก็ก็ที่ร้องมาก็อาจจะกังวลแต่ผมว่าไม่น่าหรอกครับเพราะว่าวันนี้มันเป็นเรื่องของการอยู่กับข้อเท็จ
เรื่องอะไรที่เราคิดว่ามันไม่ถูกต้องมันก็ต้องร้องได้
แล้วก็มันเห็นมันเห็นเชิงประจักษ์กันอยู่แล้ว
มันไม่ใช่เรื่องเขาขาดบาดตายอยู่แล้วครับ

นะฮะ ไม่ได้ว่า ค่ะ ค่ะกำลังจะบอกโฆษกว่าเดี๋ยวดิฉันเอาเอาสิ่งที่โฆษกอธิบายให้ฟังนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะให้ทางทางฝั่งผู้ร้องเนี่ยได้อธิบายต่อบ้าง
ว่าตัวเขาเองได้ใช้กลไกอย่างที่ทบมีไว้ให้แล้วด้วยหรือเปล่า
ผมขออนุญาตผมสื่อสารเฉพาะกับคุณจอมขวัญดีกว่า
ใช่ใช่เดี๋ยวกำลังจะขอบคุณ เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวบรรยากาศจะ
แต่ว่าเขาคงได้ยินอยู่แล้วล่ะแต่ว่าผมเองต้องเรียนอย่างนี้ว่าผมเองเนี่ยเป็นบุคคลขององค์กร
ผมผมก็ต้องทำตาม หน้าที่ธรรมดานะฮะแต่เนี่ย ประเด็นจริงๆมันมีอยู่แค่ประเด็นเดียว เข้าใจค่ะ
ก็คือว่ามันมีการร้องเรื่องทุจริต ค่ะ ผมสรุปสั้นๆว่าประเด็นการร้องทุจริตนั้น
ยังไงขอบคุณโฆษกก่อนช่วงนี้นะคะ ครับผม
ค่ะโฆษกขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยว ค่ะ เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาปิดท้ายที่คุณวีระแล้วก็หมู่อาร์มค่ะ ครับ สวัสดีครับ

คือถ้าฟังจากที่โฆษกพูดคือมีอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าเราทำไปตามกลไกแล้วมัน
มันไม่สามารถใช้ได้แล้วเกิดปัญหากับเราอะค่ะ
คืออย่างเช่นตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กุมภาครับ ถ้าเกิดว่ามันมีกลไกที่มันสามารถมันสามารถเร่งรัดได้
ก็ถ้าผมจะเปรียบเทียบแบบบ้านๆเหมือนโรงพยาบาลนะครับ
เคสไหนเคสฉุกเฉิน ควรจะทำก่อน
มันก็จะไม่เป็นที่มาที่ไปของการที่ถูกผู้กำกับบัญชากันแกล้งต่อ
เห็นไหมครับว่าการที่ผมยื่นยี่สิบสี่เนี่ยแล้วไม่ไม่มีการดำเนินการ
ดำเนินการล่าช้าเนี่ยมันส่งผลให้ผมเนี่ยจะไปถูกเล่นงานวินัย
และถูกจำขังในเดือนมีนามันเป็นผลต่อเนื่อง
มันเป็นไปไม่ได้ครับว่าทหารเนี่ยจะไม่รู้กันผมเป็นมีพี่มีน้อง
มันก็ต้องมีแบบข้างในส่งซิกบ้างเหมือนผมเนี่ยตอนเนี้ยจะเลไปสอบ
ก็ต้องมีส่งซิกบ้างว่าเอ้ยพี่ทำอย่างนี้อย่างนี้ ข้างในก็ต้องมีเหมือนกันแหละ
ว่าลูกน้องมึงมานะอะไรอย่างนี้มันก็กลายเป็นภัยกับผมแล้ว
ตกลงที่เจรสอบก็ดูคืบหน้าไหมคะ
ถ้าท่านโฆษกพูดอย่างนี้ก็พบว่ามีมูลแล้วครับก็คือมีมูลแล้วก็ส่งให้
ยังไงก็ต้องส่งปปช เท่ากับว่าในสิ่งนั้น อืม
ผมก็ขอบคุณครับขอบคุณในความยุติธรรมตรงนี้
แต่ช่วยคืนความยุติธรรมในเรื่องหน้าที่การงานผมด้วย

คุณวีระค่ะหนึ่งนาทีสุดท้าย
คือมีอะไรที่ยังเป็นที่กังวลอยู่สำหรับเรื่องนี้
สมมุติถ้าที่ฉันฟังอย่างคนนอกมันยังพอไปได้อยู่
แต่คนทำงานจริงด้วยกันเนี่ยค่ะมีอะไรอีกบ้าง
ก็อย่างที่ พันเอกวินไทยพูดเนี่ยนะครับมันก็ชัดแล้วแหละว่าเรื่องนี้
ที่หมู่อาร์มเอาออกมาเปิดเผยเนี่ยมันมีทุจริตจริงอันนี้จบแล้วนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็เห็นข่าวว่า
บอภิรัตน์ก็พูดแล้วนะทั้งสื่อเลย
มีการทุจริตจริงแล้วก็ต้องส่งปปชแน่นอน
แต่ประเด็นอีกอันหนึ่งเนี่ยที่ตอนนี้มันเป็นปัญหาที่หมู่อาร์มเดือดร้อน
ก็คือว่าถ้าเขารีบดำเนินการนะครับ
อย่างที่ผมบอกให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ไม่ใช่ให้ความเป็นธรรมกับฝ่ายผู้ถูกร้องเรียน
ตอนนี้ผู้ถูกร้องเรียนก็ไม่ต้องหนีนะก็ยังรับเงินเดือนอยู่
แต่คนออกมาแฉเนี่ย ต้องหนีตาย นะไม่ได้รับเงินเดือน นะครับ
แล้วก็ไม่ปลอดภัย นะคือว่าอย่างที่ผมบอกอะ
ถ้าพบนะครับอภิรัตน์ดูแลเขาเนี่ยเขาไม่ต้องหนี
ก็แค่พอรู้ว่าเขาจำเป็นจะต้องถูกย้ายก่อน
ก็ย้ายเขาไปชั่วคราวสิครับ ใช้คำสั่งย้ายเขาออกไปจากหน่วยก่อน
ให้เขาปลอดภัย มันมีวิธีนะ คือมันมีวิธี
เขาก็ไม่ต้องถูกปลดออกจากราชการแล้วเขาจะต้องมาติดคุกด้วย
เนี่ยนะครับที่คุณผู้ชมค่ะที่เราคุยเรื่องนี้กันเนี่ยนะคะ
คือว่าทุกอย่างควรจะเข้าสู่กระบวนการได้
โดยที่ไม่ได้มีใครเป็นอันตรายนะคะก็คือสอบกันไปผิดว่าตามผิดแค่นั้นเองนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เจ้าตัวเริ่มไม่มั่นใจทั้งอนาคตทั้งชีวิตตัวเองแล้ว
หลังจากนี้นะคะเดี๋ยวเรารอดูผลการสอบเพราะว่าเอกสารไม่เกี่ยวว่าจำนวนเงินมากน้อยนะคะ
ก็มีค่อนข้างหนาแน่นหลังจากนี้ผลสอบจะเป็นอย่างไร
ที่สำคัญมันคู่ขนานกันไปว่าคนที่ร้องให้มีการตรวจสอบเงินที่ถูกใช้
เงินภาษีของประชาชนเนี่ยนะคะเขาจะอยู่แบบไหนหลังจากนี้ต่อไป
วันนี้หมดเวลาของรายการถ้ามีอะไรก็โทรหาเบอร์นักข่าวที่มีกันอยู่เต็มไปหมดนั่นแหละค่ะ
ทั้งสองท่านขอบคุณทั้งสองท่านวันนี้ก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ อีกสักครู่บันเทิงไทยรัฐนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ไม่พลาดทุกคำตอบกับรายการถามตรงๆนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ